คุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ
ทางตำรวจสพยพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีคนไปพบศพ
ผู้หญิงคนนึงลอยอยู่ในลำห้วยพระคือ
ศพของผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงอายุสักประมาณไม่เกินยี่สิบห้าปี
แล้วก็ที่ศพเนี่ยมีจุดสังเกตก็คือมีรอยสัก
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจสอบเรื่องของรอยสัก
เพราะว่าตอนที่มีรายงานข่าวว่ามีการพบศพเนี่ย
มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขาไปแจ้งความเอาไว้ว่าลูกสาวเขาหายไป
เขาก็เลยโทรศัพท์ไปถามตำรวจว่าศพที่พบเนี่ย

เพราะว่าญาติแจ้งความหายเอาไว้ที่สพน้ำพองขอนแก่นเมื่อสี่วันก่อน
ทีนี้พอญาติไปตรวจสอบศพเนี่ยนะคะญาติก็ยืนยันว่า
ศพที่พบเป็นศพของน้องเอ๋ยจริง
นางสาวปัชญาปวงสุขอายุยี่สิบสองปีนะคะ
ตอนที่ไปพบศพเนี่ยนะคะศพอยู่ห่างจากฝั่งไปประมาณเมตรหนึ่ง
สภาพศพก็คืออยู่ในลักษณะที่นอนหงายเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่าสี่วัน
ทางเจ้าหน้าที่นำศพขึ้นมาบนฝั่งเพื่อชนะสูตร
ใส่กางเกงยีนขาสั้นเสื้อยืดสีน้ำตาล
ที่หน้าอกมีภาษาอังกฤษที่เสื้อยืดนะคะ
แล้วก็จุดที่สังเกตก็คือมีรอยสักที่แขน
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่ากำลังชนะสูตรพลิกศพอยู่เลยอะค่ะ
มีโทรศัพท์จากญาติของบุคคลที่ศูนย์หายไปก่อนหน้านี้
แล้วเขาแจ้งความเอาไว้ที่สพน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเขาโทรไปถาม
ว่าศพนี้มีรอยสักแบบนี้แบบนี้หรือเปล่า
ซึ่งก็ตรงกันเลยนะคะรอยสักเป็นรูปการ์ตูนผู้หญิง
ศักดิ์ด้วยหมึกที่ต้นแขนทั้งสองข้างซึ่งก็ตรงกัน
ก็เลยมีการส่งพิสูจน์เพื่อยืนยันตัวตนนะคะ
สภาพศพก็คือมีรอยช้ำตามตัวหลายแห่งเลยนะคะ
หน้าผากเนี่ยเหมือนกับมีของแข็งกระแทกจนหน้าผากยุบลงไป
ทีนี้พอรู้แล้วว่าผู้เสียชีวิตคือใคร
ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติม
แล้วก็ไปเจอภาพจากกล้องวงจรปิด
นำมาซึ่งการจับกลุ่มผู้ต้องหานะคะ
ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเราส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปก่อนค่ะ
ไปที่บ้านของน้องเอ๋ยนะคะที่บ้านเลขที่เก้าศูนย์หมู่แปด
ตำบลกุฎน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
มีการจัดพิธีศพน้องเอ๋ยนะคะ
บรรยากาศในงานศพแน่นอนเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เพราะว่าญาติญาติบอกว่าไม่คาดคิดว่าน้องเอ๋ยจะมาจากไปอย่างกระทันหันแบบนี้

แม่ของน้องเอ๋ยนางชนัญญามงคลทรัพย์
บอกว่าลูกสาวเป็นคนร่าเริงค่ะ
เอ๋ยแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะมีลูกสองคน
แต่ว่าเพิ่งเลิกกับสามีไปได้ประมาณห้าเดือนที่ผ่านมา
แต่ก็ยังไปมานะคะกับอดีตสามีเพราะว่าต้องดูแลลูก
พบศพน้องเอ๋ยเนี่ยค่ะแม่บอกว่าได้คุยกับน้องเอ๋ยล่าสุดก็คือสิบเก้าเมษายน
ลูกบอกว่าจะไปทำงานที่กรุงเทพจากนั้นก็ขาดการติดต่อไปเลย
เมษายนญาติพี่น้องต่างก็ตามหานะคะ
ถามกันไปมาใครเจอน้องเอ๋ยไหมได้คุยกับน้องเอ๋ยไหม
เพราะน้องเอ๋ยไม่โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนที่ผ่านมา
ก็เลยตัดสินใจตามหากัน
คือสุดท้ายแล้วก็มารู้ว่าเนี่ยพบศพลอยอยู่ในห้วยพระคือ

ทางครอบครัวของน้องเอ๋ยเนี่ยไปคุยกับตำรวจที่สพเมืองขอนแก่นนะคะ
ก็ไปถามไปดูศพจนรู้ว่าเป็นเรื่องจริงเป็นศพของน้องเอ๋ยจริง
แล้วไปตรวจสอบที่นิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์ด้วยนะคะ
ทางนิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์บอกว่าน้องเอ๋ยถูกยิงที่กลางศีรษะ
อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้น้องเสียชีวิตค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าทำไมคนที่ลงมือก่อเหตุฆ่าน้องเอ๋ยถึงโหดร้ายขนาดนี้
ทางคุณแม่ทางครอบครัวบอกว่าไม่อโหสิกรรมให้กับคนก่อเหตุนะคะ
อบลงโซเชียลเล่นเฟซแต่ วันที่น้องหายไปอะ คือ จุดสุดท้ายที่น้องอยู่อะ ก็คือ ตะวันแดงขอนแก่น แล้วแม่ก็ไม่รู้ความเคลื่อนไหวของเขาเลยผู้หญิงที่อยู่จมน้ำแล้วขึ้นอืดอะแต่คือเราเห็นแล้วเราเราเราเห็นรอยสัก ที่แขน
เราก็คิดแล้วอะค่ะว่ามันน่าจะใช่อะที่ชันสูตรนี้เขาแบบ ยิงแบบ ผ่ากระโหลกเลยอะ
ก็ฝากถึงตำรวจว่าแบบว่าขอให้แบบ ก็แบบว่าให้แบบดำเนินการให้ ให้ไวๆอะค่ะให้แบบให้รู้ตัวคนร้ายให้ได้อะไรอย่างเงี้ย

คือใครกันแน่ที่เป็นคนทำอะค่ะ
ก็จากการชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างที่คุณแม่บอกนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าถูกยิงเข้าที่หัวหนึ่งนัด
ด้วยอาวุธปืนจุดสามแปดนะคะ
กระสุนยังฝังอยู่ในกระโหลกศีรษะของน้องเอ๋ยอยู่เลย
แม่บอกว่าตั้งใจจะเก็บศพน้องเอ๋ยเอาไว้จนกว่าตำรวจจะจับคนก่อเหตุได้นะคะ
แต่ว่าสภาพศพของน้องอาจจะไม่สามารถเก็บไว้ได้
ญาติก็เลยหารือกันว่าเดี๋ยวรอคุณยายที่เลี้ยงน้องเอ๋ยมาตั้งแต่เล็ก
มาถึงวัดก่อนแล้วเดี๋ยวปรึกษากันว่าจะเผาศพน้องวันไหน
ตอนแรกบอกว่าจะยังไม่เผาจนกว่าจะจับคนร้ายได้
ทางญาติของน้องเอ๋ยค่ะนางสาวละลินทิพย์แก้วพริ้งอายุยี่สิบ
เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงสงกรานที่ผ่านมานี่เอง
พี่สาวชวนไปเล่นน้ำสงกรานในเมืองขอนแก่น
แล้วก็ไปที่ห้องพัก ของเพื่อนชายของน้องเอ๋ยที่ชื่อว่าตั้มอะค่ะ
คาดว่าเป็นคนที่น้องเอ๋ยคบหาดูใจกันอยู่อายุสักประมาณสามสิบได้นะคะ
ตั้มคนนี้ไปที่ชั้นห้าเป็นเหมือนกับหอพักเป็นคอนโดมิเนียมในเมืองขอนแก่นนะคะ
ตอนที่อยู่ในห้องพักเนี่ยน้องเอ๋ยกับตั้มทะเลาะกันนะ
ว่าตั้มเนี่ยเอาปืนจ่อหัวเอ๋ยแล้วก็ในตั้มเป็นคนดูเหมือนกับมีอารมณ์ฉุนเฉียวมาก
ญาติของน้องเอ๋ยก็เลยบอกว่ากลัวเลยเห็นภาพแบบนี้กลัวขอตัวกลับก่อน
เย็นยี่สิบเอ็ดเมษายนน้องเอ๋ยโทรศัพท์ไปหานะคะ
แต่ไม่ทันได้รับสาย โทรกลับไปติดต่อไม่ได้แล้ว
แต่ว่าในคืนนั้นนะคะเห็นน้องเอ๋ยโพสต์เฟซบุ๊ก
ในลักษณะที่ว่าไปเที่ยวสถานบันเทิงในเมืองขอนแก่น
ไปจอดเซเว่นซื้อของกดตังค์แล้วก็กลับมาที่คอนโดแล้วพี่หนูก็เลยเอ่ยปากขึ้นว่าหนูมี
เงินเยอะกว่าพี่อีกแล้วทีนี้ก็เลยขึ้นลิฟต์ไปแล้วเขาเลยพอถึงหน้าห้องเขาเลยบอกว่าให้รีบเข้าห้อง แล้วเขาเลยพูดว่าไหน
ชอบคนที่เงินเหรอ นี่เขาเลยไปหยิบปืนออกมา แล้วก็เอามาจ่อยิงจ่อที่หัวพี่สาวหนู เออห้องพักเนี่ยเป็นห้องพักของใครคะ ของ ในคนนี้แหละค่ะในใน
ตั้มเนี่ย ก่อนหน้านี้น้องแทนเคยเห็นเขาก่อนหน้านี้ไหมคะ?
ไม่เคยค่ะเห็นแต่ตอนช่วงสงการเนี่ยค่ะ
ภาพมันติดตาจำแบบไม่เคยลืมเลยนะ
เราคิดว่าน้องเอ๋ยเสียเนี่ยมันเกี่ยวพันกับผู้ชายคนนี้ไหม

อยากให้ เข้ามาขอขมาศพพี่สาวหนูแล้วก็ขอให้ตำรวจจับเขาได้ไวๆ
เนี่ยทางนางสาวละลินทิพย์บอกว่า
สงสัยในตั้มแฟนใหม่ของน้องเอ๋ยนี่แหละ

ที่ในตั้มเอาปืนมาเจาะหัวน้องเอ๋ยมาขู่ตั้งแต่นู่น

ก็เลยคาดว่าน้องเอ๋ยน่าจะถูกฆ่าตายในห้องพัก

อันนี้เป็นการคาดการณ์ของครอบครัวนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่หอพักที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
ซึ่งเป็นห้องที่น้องเอ๋ยถูกฆ่าในอำเภอเมืองขอนแก่น
แล้วก็คนที่อยู่ในหอพักในคอนโดมิเนียมที่เดียวกันเนี่ยค่ะเขาก็เลยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะ
เขาบอกว่าห้องที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ชั้นห้าซึ่งเป็นชั้นเดียวกับที่คนที่ให้ข้อมูลกับเราเขาอยู่อะค่ะ
เขาบอกอยู่ชั้นเดียวกันเลย ซึ่งห้องของในตั้มแฟนใหม่ของน้องเอ๋ยเนี่ย เขาอยู่กับน้องชายนะคะ
ตั้มชื่อจริงก็คือนายทงชัยกลางเมือง ซึ่งก็จะเห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงคาดว่าเป็นแฟนในตั้มนี่แหละ
ไปมาหาสู่อยู่เป็นประจำก็เห็นว่ารักกันดีแต่วันที่ยี่สิบสองเมษายนเนี่ยเห็นว่าในตั้มมีอาการผิดปกติ
ลุกลี้ลุกลน แล้วก็เพื่อนบ้านที่อยู่ชั้นเดียวกันเนี่ยเขาบอกว่าได้ยินเสียงดังเหมือนเสียงปืนด้วยนะคะ
แต่เขาไม่แน่ใจว่าเสียงปืนหรือเปล่าแล้วเขาก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์อะไร
แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากวันที่ได้ยินเสียงปืนเนี่ย ไม่เห็นแฟนสาวของในตั้มอีกเลยคือไม่เห็นน้องเอ๋ยอีกเลยอะค่ะ
มารู้อีกทีอ้าวพบศพอ้าวเป็นศพน้องเอ๋ยตกใจมากนะคะคนที่อยู่คอนโดมิเนียมเดียวกันบอกแบบนี้
ก็เห็นแค่วันที่ยี่สิบสองวันวันที่ฝนตก คือไฟมันดับนะเก๋ก็เดินลงมาเห็นเขาร้อนลน
ฉย ก็เราก็มองในฐานะที่ว่าเออเราอยู่แบบชั้นเดียวกันอะนะ ลักษณะที่เราเห็นว่าเขามีอาการร้อนรนนี่เขาร้อนรนเพราะ คุยโท
ศัพท์ เขาจะเดินไปเดินมาระหว่างห้องเขากับบันไดแต่วันนั้นเขาร้อนลนมากนะ
เคยเห็นเขา มาอยู่นี่นะ สัก เกือบเดือน ที่ที่ผมเห็นนะเพราะว่าเห็นแล้วแต่ว่าเราก็มองเอ๊ะพฤติกรรมมัน มันดูแปลกๆก็ยังคุยกับรอพออยู่ว่าเอาทำไมคนแบบนี้มาอยู่ได้ไงเนี่ย
สองทุกวันเราถามว่าเอาน้องจะไปไหนกัน หนูไม่มีที่นอนพี่พอเช้าอยู่วันหนึ่งตอนเย็นก็มาเจออีก ก็ยังบอกแฟนว่าในคู่เนี้ยเมื่อคืนไม่มีที่นอนสักพักเดินมากับผู้ชายคนนั้น ซื้อเหล้าซื้ออะไรกันมา ขึ้นไปกินกัน
นอกจากผู้หญิงคนที่ สักลายเนี่ยมาหานายธงชัยแล้ว
ยังมีผู้หญิงคนอื่นมาหาอีกไหมครับผม
เห็นอยู่สองคนนะผมเห็นอยู่แค่สองคนคู่นี้แหละ
ครับ

สองคนนี้แล้วดูลักษณะแล้วเขาเป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกัน
สองคนนี้เป็นเพื่อนกันน่าจะเป็นเพื่อนกัน
ผู้หญิงอีกคนตัวอวบผิวค้ำ
ครับตัวใหญ่นะออกตัวใหญ่

คือตอนนี้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัว
ผู้ที่ฆ่าน้องเอ๋ยได้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวท่านรอฟังว่าไปจับที่ไหนได้ยังไงนะครับ
แต่ที่คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เนี่ย
นี่คือคอนโดมิเนียม ที่เชื่อว่าน้องเอ๋ยมาที่นี่มาอยู่กับในตั้ม นะที่เป็นแฟนใหม่
ที่เป็นแฟนนุ่มแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตก่อนเอาศพไปทิ้งน้ำ
ก่อนที่ตำรวจจะจับผู้ต้องหาได้นะครับ
ในโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพนะฮะ ที่ทำให้เห็นหลักฐานสำคัญ
นี่ครับในคอนโดแห่งนี้เลยที่คุณกิติศักดิ์ไปเนี่ยนะครับ
มีผู้ชายกับผู้หญิงนะครับสองคนนะครับ
อุ้มน้องเอ๋ยออกมาจากคอนโดมิเนียม แล้วก็ไปขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่ออกไป
คาดว่าก็คงจะเอาศพไปทิ้งคลองนะฮะ
ก่อนที่จะมีคนไปพบศพนะครับ

บอกว่าทั้งสองคนในภาพ คือนายทงชัยกลางเมืองอายุสามสิบปี
หรือว่าในตั้ม ซึ่งมีฉายาว่าตั้มไส้แตก
แก๊งค้ายาเสพติดในพื้นที่เนี่ยเขาเรียกกันว่าตั้มไส้แตก
ส่วนผู้หญิงชื่อนางสาวธรรมพัฒนศรพุทธรักษา
อายุยี่สิบหกปีแล้วก็ยังระบุรายละเอียดบอกว่า
เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อยี่สิบสองเมษายนประมาณตีสามห้าสิบนาที
ทั้งสองคนแล้วก็ผู้ตายและมีพยานอีกหนึ่งคนเป็นผู้ชายนะครับ
รวมสี่คนกลับมาจากไปเที่ยวที่ร้านอาหาร
ไปตั้งวงดื่มเหล้ากันต่อที่ห้องในคอนโดของ
ในตั้ม หรือว่านายทงชัยนะครับ
ขณะกำลังตั้งวงดื่มสุรากัน
พยานบอกว่านายทงชัยไม่พอใจที่ผู้ตายก็คือน้องเอ๋ย
เข้าไปพูดคุยแล้วก็ไปถ่ายภาพกับผู้ชายคนอื่น
ตอนที่อยู่ที่ร้านอาหารที่ไปดื่มกินกันมา
แล้วนายทงชัยหรือว่าตั้มนะครับ
ก็มีอาการทางประสาทคิดไปเองว่า
ผู้ตายจะไปแจ้งตำรวจให้มาจับตัวเองที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ก่อนที่นายทงชัยจะใช้ปืนพกชนิดลูกโม่ไม่ทราบขนาดสีเงิน
ยิงเข้าไปที่ศีรษะของน้องเอ๋ยหนึ่งนัด

ขณะนั้น หญิงสาวในกล้องวงจรปิดที่เดินคู่กับในตั้มเนี่ย
อุ้มน้องเอ๋ยไปเนี่ย ซึ่งถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
ชื่อว่านางสาวธรรมพัฒนศรอยู่ด้วยกันนะครับ
แต่จะมีส่วนร่วมรู้เห็นมากน้อยขนาดไหนอะไรยังไง
ที่เขาแชร์กันในวันนี้นะในช่วงเย็นเนี่ย
เขาบอกว่า ก็ไม่แน่ใจต้องรอการสืบสวนขยายผลของตำรวจ
แต่เชื่อว่าทั้งนายทงชัยและหญิงสาวที่ชื่อนางสาวธรรมพัฒนศร
ร่วมกันเอาศพน้องเอ๋ยไปอำพรางด้วยการทิ้งลงคลอง
พอมีการแชร์เพื่อติดตามหาตัวคนร้ายที่ฆ่าน้องเอ๋ย
แล้วก็อำพลางศพด้วยการทิ้งลงคลองเนี่ยนะฮะ
เราก็ติดต่อไปยังพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิษสมัย
ซึ่งท่านบอกว่าภาพที่แชร์กันในโซเชียลเนี่ย
เป็นภาพผู้ต้องสงสัยจริงที่ลงมือฆ่าน้องเอ๋ย

เป็นผู้ชายกับผู้หญิงสองคน
เป็นภาพที่ตำรวจส่งไปรายงานคดีให้กับผู้บังคับบัญชาทราบ
ตามขั้นตอนซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าภาพมันหลุดออกไปได้อย่างไร
แต่การที่ภาพหลุดออกไปณขณะนั้นนะก่อนจะจับคนร้ายได้
ค่ะ ท่านภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นบอกว่า มันก็ทำให้ตำรวจทำงานยากแหละ
คนร้ายทีนี้ก็อาจจะรู้ตัวแล้ว ว่าตำรวจได้ภาพหมดแล้วว่าอุ้มออกมาจากห้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ค่ะไหวตัวทัน
เดี๋ยวฟังเสียงท่านภูมิกับหน่อยนะฮะ ใจเย็นพูดไปก่อนไม่ได้เดี๋ยวถึงเวลาแล้วมันเสียรูปคดี น่าจะเป็นการฆ่ามาจากจากที่อื่นแล้วนำศพไปทิ้งครับ ก็ ไม่น่าจะใช้เวลานานนะครับน่าจะวันสองวันคงจะ มีความกระจ่างในเรื่องนี้ก็เหลืออยู่ สองสาม ประเด็นนะครับก็เป็นชู้สาวเรื่องขัดผลประโยชน์หรืออะไรต่างๆก็ยังก็ยังมีมี
ก็อันนี้เป็นในช่วงก่อนที่จะจับได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มุ่งประเด็นเอาไว้ก็คือเรื่องของการทะเลาะวิวาสนะครับหรือว่าจะมีเรื่องชู้สาวขัดผลประโยชน์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แต่ข้อหาที่จะขอสารอนุมัติออกหมายจับก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับร่วมกันซ่อนเร้น
ย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย แล้วก็มี เฟซบุ๊ก ของผู้หญิงคนหนึ่งนะ อืม
ที่ชื่อว่านิน ค่ะ เชื่อว่าก็คงจะเป็นผู้หญิงที่เดินคู่กับในตั้มที่อยู่ในภาพวงจรปิดเนี่ย
ได้โพสต์เฟซบุ๊กอ่าหลังจากที่มีการแชร์เรื่องนี้กันภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
บอกว่าสถานการณ์ที่เจอมาใครไม่เจอกับตัวเองไม่รู้หรอก
แต่ปากคนดันรู้ดีแค่ปากพูดแล้วต่อปากบอกว่าเห็นอยู่ด้วยกัน
ก็จะคิดว่ารวมกันไปหมดแต่จะรู้ไหมว่าเราโดนอะไรบ้าง
ทุกอย่างช่วยเต็มที่เท่าที่ช่วยได้
ใครจะอยากให้ออกมาแบบนี้ตกอยู่ในสภาวะแบบนี้
ช่างโหดร้ายขอความยุติธรรมบ้าง
แต่ว่าทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยตามเรื่องนี้ต่อนะคะ
อย่างที่บอกว่าในตั้มเนี่ยที่ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยที่เป็นแฟนใหม่ของน้องเอ๋ยเนี่ยนะ
บ้านเขาอยู่ที่อำเภออุบลรัฐ ทีมข่าวเราไปถึงบ้านเลยนะ
ไปคุยกับแม่ของตั้มนะแม่บังฮองแก้วมาศนะคะ
แม่ของตั้มบอกว่าตั้มเนี่ยออกจากคุกเมื่อยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองอะค่ะ
ข้อหายาเสพติด ติดคุกมาห้าปี
แม่เนี่ยไปกู้เงินมาห้าหมื่นจัดงานบวชให้ลูกชาย
ได้เจ็ดวันตั้มก็ไปอยู่อำเภอเมืองขอนแก่น
ทำงานในสถานบันเทิงอยู่ในหอพักที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ก็อยู่กับน้องชายอะนะน้องชายตั้ม
ส่วนน้องเอ๋ย ตัวตั้มเนี่ยเคยพาไปที่บ้านนะ
ตั้มบอกแบบนี้นะคะแล้วก็เห็นลูกชายเล่าให้ฟัง
แต่แม่ก็ไม่ได้รู้หรอกว่าน้องเอ๋ยเป็นคนอะไรยังไง
รู้ข่าวว่าลูกชายไปก่อเหตุก็ตกใจเหมือนกัน
ลูกชายออกมาจากคุกนิสัยเปลี่ยนไปแม่บอกค่ะ
ใจร้อนกว่าเดิมอีกครับทำอะไรไม่คิด
แต่ก็ไม่รู้ว่าลูกชายจะก่อเหตุจริงหรือเปล่า
ถ้าเป็นเรื่องจริงแม่ตั้มบอกเลยว่า
ตั้มก็จะต้องรับผิดในสิ่งที่เกาะไว้
เพื่อนเขาน่ะ เห็นขี่มอไซค์มาแม่ก็เลยถามเอ้าผู้ใดล่ะ มันบอกว่าแฟนทางเฟซ แม่เลยบอกว่าเอ้าแฟนทางเฟซอะไรไหวเถอะ
แม่เลยว่าอย่างงี้ มันบอกเอาอย่างงี้นะแม่ทุกวันนี้มันทันสมัยแล้วมันว่าอย่างงี้ แม่ก็บอกเออดูกันไปก่อนคบกันไปก่อนนะลูกแม่ก็ว่าอย่างงี้เนาะ
แม่ก็อยู่แค่นี้แหละอยู่อย่างที่พวกมึงเห็นเนี่ย
แม่ก็ว่าอย่างงี้ก็แล้วกันไป

ไปยุ่งกับเขาอีกเขาก็ไปส่งกันไปเขาไปส่งกันไป เขาติดต่อคุณแม่มาไหมครับ ไม่เคยรู้จักกับแม่เขา
กับยายแกอยู่ว่ายายาตามที่ฉันไปขอนแก่นนี่เอาข้าวปลาไปส่งมัน
ว่ามีบุญมีอะไรเราก็ไปส่งลูกเนอะ
ว่าไอ้ตั้มน่ะมันไม่เหมือนเก่านะฉันยังไม่ไว้ใจมันเลย
มันเป็นยังไงมันเป็นวอกวอกแวกเป็นวอกวอกแวกเป็นไม่เหมือนเก่านะ
บางทีแม่ก็บอกเอ้ยมึงก็เคยเป็นได้เรียนทำเอกทำโทมาที่ในคุก
มันก็ตั้งสติหน่อยสิลูกถ้าเขาทำผิดจริงเขากลับตัวกลับใจ
ใช่ไหม กลับมาใช้กรรมแต่เราเข้าได้ทำนะ
ตอนนี้แม่เป็นทุกข์มากเลยมากที่สุด ทีนี้ค่ะภาพรวมทางคดีเป็นแบบนี้นะคะ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นบอกว่า
คือผู้ต้องหามีสองคนก็คือในตั้มตั้มไส้แตกเนี่ยนะคะนายทงชัยกลางเมือง
ก็เป็นชาวขอนแก่นนี่แหละอีกคนนึงก็คือผู้หญิงที่เห็นในคลิปภาพอะค่ะ
นางสาวธรรมพัฒนศรพุทธรักษาอายุยี่สิบหกปีก็เป็นชาวจังหวัดขอนแก่นเหมือนกัน
จากการสอบสวนก็คือ ยี่สิบสอง เมษายน ช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบตีสี่
สักตีสามห้าสิบนาที ในตั้ม ผู้ต้องหาคนที่หนึ่ง
กับนางสาวธรรมพัฒนศรผู้ต้องหาคนที่สอง รวมถึงน้องเอ๋ย
และมีพยานอีกคนนึงที่ชื่อว่านายอาทิตย์ เขากลับจากไปเที่ยวที่ร้านอาหาร
แล้วก็พากันมาตั้งวงดื่มเหล้ากันต่อที่ห้องพักของตั้มที่คอนโดนี่แหละค่ะ
อยู่ริมถนนกลางเมืองขอนแก่น ดื่มเหล้ากันเสร็จ
ตั้มเนี่ยไม่พอใจที่น้องเอ๋ยไปคุยไปถ่ายรูปกับผู้ชายคนอื่นที่อยู่ในร้านอาหาร
แล้วตั้มเหมือนกับมีอาการทางประสาทที่คิดไปเองว่าน้องเอ๋ยจะไปแจ้งตำรวจให้มาจับตัวเอง
ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นประจำก็เลยทะเลาะกัน
จังหวะตรงนั้นเนี่ย ในตั้ม นางสาวธรรมพัฒนศร
ตัวน้องเอ๋ยอยู่ในห้องส่วนนายอาทิตย์ที่เป็นพยานเนี่ย
เขาบอกว่าเขาอยู่ในห้องน้ำแล้วตั้มใช้ปืน
ยิงใส่หัวของน้องเอ๋ยหนึ่งนัด จนน้องเอ๋ยเสียชีวิต
แล้วตอนนั้นเนี่ยนางสาวธรรมพัฒนศรก็อยู่ด้วยก็เห็นเหตุการณ์ด้วย
จะมีส่วนร่วมรู้เห็นอะไรขนาดไหนเดี๋ยวต้องสอบปากคำเพิ่มเติม
แต่ว่าได้มีการช่วยเหลือกันคือในตั้มกับนางสาวธรรมพัฒนศรเนี่ย
นำศพของน้องเอ๋ยไปทิ้งไว้ในคลองคลองน้ำห้วยพระขือ
ที่บ้านพระคืออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งลำห้วยเนี่ยนะคะห่างจากคอนโดไปสิบกิโลนะคะ

เบื้องต้นเนี่ยก็แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
แล้วก็ล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
บอกว่าตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนได้แล้วนะคะ
ไปจับได้ที่นู่นเลยจังหวัดตราด
ตั้มคนนี้ที่รอยสักเต็มตัวแล้วก็เหมือนกับว่าตัวผู้หญิงนางสาว
ธรรมพัฒนศรเนี่ยเหมือนกับมอบตัวนะคะรายงานข่าวในเบื้องต้นนะคะ
แต่ในตั้มเนี่ยไปตามจับได้ที่จังหวัดตราดอ่า
ก็เป็นความคืบหน้าของคดีนี้นะฮะเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า

เหมือนกับโพสต์เฟซบุ๊กอะไรบอกว่าก็พยายามทำถูกบังคับอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะ ใช่